เวลาเข้าโค้งคุณผู้ชมถ้าขับมาเร็วก็ชะลอหน่อย
แต่เบรกหน่อยตำรวจไซเบอร์คนนี้ขับรถตู้มา
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เข้าโค้งนะ ปื๊
ปึ้งแหกไปเลยฮะ ค่ะ
แหกไปแล้วคุณผู้ชม ไปชนขอบ ทางด้วย โอ้โ ฮ
ไม่ได้เบรกเลยมั้งนะ โอ้ตกแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะนั่นน่ะเฮ้ย
นี่วงจรปิดตรงจุดทางกลับรถใต้สะพานพระรามห้าครับ
ถนนนครอินที่อำเภอเมืองนนทบุรีแล้วคนที่ขับรถคันนั้นอะ
คุณผู้ชมคือสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติ
วงปัญญาครับท่านเป็นผบหมู่ป้องกันและปราบราม
สพบางซ้ายที่อายุทยาแล้วก็ปฏิบัติงานกองบัญชาการ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นรถตู้ดำ
ที่เขาขับนะสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติเนี่ย
ตกแม่น้ำเจ้าพระยาไปเมื่อเที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีของวันที่เก้า
พฤศจิกายน หลังเกิดเหตุครับมาแล้วมาแล้วนี่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือเลย โอ้โห
ช่วยชีวิตสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติจากน้ำมาได้

ตำรวจนี่คือลูกศรเขียวนะ นี่กู้ภัยอยู่ทางซ้ายนี่นะ
คุณผู้ชมฮะเจ้าตัวเนี่ยเอาแต่ร้องไห้นะ อืม
ผู้จาสับสนวกไปวนมาครับ ร้องไห้แล้วขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปช่วยภรรยาที่อยู่ในรถ เฮ้ยเมียติดอยู่ในรถเหรอ
สิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติมากับเมียเหรอ

เดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วดอม มาห้ามาห้า มากี่คนกันแน่คุณผู้ชมลองฟังดู

มากับแฟนผมสองคนพี่ มากับแฟนสองคนใช่ไหมรวมรวมเองด้วยใช่ไหม เรามาสองนะ ครับพี่ ครับพี่
โอ้โหคุณผู้ชมถ้าตอบแบบนี้เนี่ยอาจจะจับใจความยากหน่อยนะ
หลังจากนำตัวสิบตำรวจโทนายนี้เนี่ยส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าไป
เจ้าหน้าที่ก็ลงน้ำงมหาดู
จะหาคนเพิ่มแล้วก็กู้รถตู้ด้วยรถตู้เนี่ยกู้ขึ้นมาได้ครับ
แต่ไม่มีใครในรถแล้วจากนั้นก็รับแจ้งมาจากทางโรงพยาบาลว่า
หลังจากสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติได้สติก็ยืนยันว่าขับรถมาคนเดียว
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกสองบางทีก็บอกสาม
ส่วนแฟนไม่มีไม่ได้มาไม่ได้มาด้วย
คนเห็นเหตุการณ์คนหนึ่งชื่อคุณภูริเดชครับเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
ผมขับรถมา เห็นรถขับผ่านหน้าไปสองคัน
คันหนึ่งเป็นแท็กซี่อะไม่เกี่ยวอีกคันเป็นรถคันเกิดเหตุเนี่ย
คันของสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติ
ขับมาเร็วแล้วจี้ท้ายแท็กซี่ด้วยแท็กซี่เลี้ยวกลับรถไปได้
แต่รถตู้ของสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติพุ่งตกแม่น้ำไป
ผมรีบไปดูเลยเห็นคนขับลอยคออยู่คนเดียว
ก็ตะโกนให้คนช่วยเมียในรถ
ผมเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลย โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยครับ อืม
เอาไปถามแม่ของสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติครับ
แม่ก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายปลอดภัยแล้ว
แต่ยังมีอาการเบลอๆจำเหตุการณ์ยังไม่ค่อยได้ ครับ
เท่าที่รู้เนี่ยลูกเนี่ยมีประชุมกับทีมงานนะ
ก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีประชุมกับทีมงาน
แล้วขากลับบ้าน ลูกชายก็โทรคุยกับแฟนสาว
เพื่อบอกว่าเนี่ยฉันกำลังกลับบ้านนะแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนครับ
คาดว่าที่เพ้อแล้วบอกว่าให้ไปช่วยเมีย
น่าจะเป็นจิตใต้สำนึก
เพราะว่าสายสุดท้ายที่คุยคุยกับแฟนอยู่
ส่วนแม่ของสิบตำรวจโทปกรณ์เกียรติ
ก็ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เมานะ
ก็จริงคือทะเลาะกันนั่นแหละแล้วก็มีปัญหาในครอบครัว
เพราะว่าทางฝั่งเมียเมียบอกว่าเมียไม่ได้ไปด้วยเมียอยู่บ้าน